ศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านโดยทั่วไปเกิดจากคนธรรมดาสามัญมีอาชีพเกษตรกรรมและมีความรู้น้อย
ศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านจึงถูกมองว่าเกี่ยวข้องควบคู่ไปกับความยากจนและความล้าหลัง
เมื่อเราแบ่งโลกตามฐานะทางเศรษฐกิจตามลำดับ จะประกอบด้วยโลกที่หนึ่ง คือประเทศซึ่งพัฒนาอย่างสูง
โลกที่สองคือประเทศพัฒนาระดับรอง และโลกที่สามคือประเทศกำลังพัฒนา
แต่เรายังมีโลกที่สี่ซึ่งหมายถึงคนจนในเมือง ชาวบ้านในชนบท รวมไปถึงกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ
คนในโลกที่สี่นี้เองคือช่างผู้ผลิตงานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านอันงดงาม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน